การนัดอ่านคำพิพากษาสารอุทธรณ์ที่ครูปีชานะครับมีการไปฟ้อง
จรูนในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรที่กล่าวหาว่าหมวดจรูนนั้นไปเก็บ
ลอตเตอรี่ของเขามานะครับแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งสุดท้ายศาลเลื่อนอ่านคำ
พิพากษาเพราะว่าเอกสารมีความผิดพลาดนั่นเองครับ
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
หรือว่าหมวดจรูนนะครับอดีตข้าราชการตำรวจพร้อมครอบครัว
เดินทางมาที่ศาลพร้อมกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้ม
เดินทางไปฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
ก่อนครูปีชานะฮะก็ไปตั้งแต่แปดโมงแล้วครับ
หลังจากตั้งแต่เมื่อวันที่สิบหกตุลาคมของปีที่ผ่านมา
ครูปีชาพร้อมทนายเนี่ยยื่นอุทธรณ์ในคดีอาญาข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
กล่าวหาว่าหมวดจรูนยักยอกนำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
งวดประจำวันที่๑พฤศจิกายน๒๕๖๐หมายเลข๕๓๓
ชุดห้าใบเป็นเงินรางวัลสามสิบล้านเอาของเขาไปขึ้นเงินนะฮะ
สารชั้นต้นยกฟ้องไป
ก็หมายความว่าหมวดจรูนนั้นเป็นฝ่ายชนะคดีในชั้นนั้นไปนะครับ
ขณะที่ครูปีชานะฮะวันนี้ก่อนเดินทางมาสารไปไหว้
พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อเอาเลิกเอาชัยครับ
แล้วก็ยังยืนยันพูดเหมือนเดิมที่เราคุ้นกัน

ความจริงก็คือความจริงแหละครับ

พร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเขาว่า
ขอบคุณคนทั้งประเทศที่ให้กำลังใจเขา

นะฮะขณะที่บรรดาเจ๊ทั้งหลายนะฮะ

แม่ค้าลอตเตอรี่เดินทางมาด้วย

เดินทางมาให้กำลังใจครูปีชาด้วย

ตเตอรี่เป็นของครูปีชาแน่นอน

เอาดอกมงดอกไม้มาให้บรรดาเจ๊กับครูปีชาด้วย

หลังจากทั้งสองฝ่ายเดินทางขึ้นไปยังห้องพิจารณาคดี

ทั้งครูปีชาทนายตั้มเนี่ย
ออกมาจากศาลแล้วบอกสั้นว่า
สารท่านให้กลับไปเอาสำนวนคดีของแต่ละฝ่ายไปยื่นต่อสารเพิ่มเติม
ก่อนที่สารจะอ่านคำพิพากษาโดยสีหน้าของทั้งสองฝ่าย
ก็ดูมีความเป็นกังวลทั้งสองฝ่าย
นักข่าวเราก็เฝ้าอยู่หน้าศาลผ่านไปกว่าห้าชั่วโมงครับ
ล่าสุดหมวดจรูนและภรรยาพร้อมกับทนายสิทธา
เดินทางออกมานะฮะก่อนจะชี้แจงกับสื่อมวลชนว่า
วันนี้สารท่านได้เลื่อนอ่านคำพิพากษา
หลังจากจำเป็นต้องตรวจสอบเอกสารให้ครบถ้วนเสียก่อน
ขณะที่ครูปีชาก็บอกว่าก็ไม่กังวลหรอกครับ
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ห่วงใยเหมือนเดิม
ไปฟังเสียงของทั้งสองฝ่ายนะครับ
อะไรที่เป็นเรื่องใหญ่อะไรมากนะบอกก่อนว่าคือมันมีเอกสารอยู่ชุดหนึ่งของตำรวจนะครับที่เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมันมีแค่สองร้อยแปดสิบแผ่นแต่ว่าตอนรันเลขอะเข้าใจว่าตอนนั้นอะมัน เอกสารมันเยอะนะครับแล้วก็สืบพยานกันจนจนมืดเลยคือวันนั้นนะครับมันอาจจะคนที่รันเลขเนี่ยอาจจะ มึนงงได้ก็เลยรันเลขไปถึงสามร้อยกว่าแล้วทีนี้ศาลอุทธรณ์ท่านตรวจละเอียดนะครับท่านก็เอ๊ะทำไมเอกสารอันนี้มันมีสามร้อยกว่าแต่นับได้แค่สองร้อยกว่าแผ่น
ท่านก็เลยให้ลงมาสอบใหม่นะครับในประเด็นนี้นะครับ
ไม่มีผลอะไรหรอกครับเพราะว่าคือสารท่านจะ
มันเหมือนกับเป็นเป็นเรื่องทางธุรการให้มันถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
รันเลขให้ถูกของเลขหมายเอกสารครับ
ไหมคะว่าคดีมันจะยืดเยื้อไปอีกนานนะคะครู
ความจริงคือความจริงไงครับไม่กังวล
แล้วก็ทุกวันนี้ ทุกท่านก็ติดตามสอบถามมาโดย
ทุกครั้งที่เจอนะครับก็จะสอบถาม

ก็ขอบคุณมากครับทุกคนที่เป็นกำลังใจแล้วก็
อยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพดี

เอากลับไปถึงโควิดเลยนะคุณครูปีชา

เพราะว่าสารนัดไต่สวนเอกสารตรวจสอบเอกสารอีกครั้ง
มิถุนายนนี้โอ้เป็นคดีมหากราบจริง